นี่จับมันขึ้นมา อืมยา เกี่ยวออกดิ

เสือเอ้ยเสือออก เยอะของแท้เลยว่ะ

มึง เราผิด มันยังไงมันถึงเข้าไปติดขนาดนั้นวะ หนีเหรอ?

โอ้เฮ้ย
ก็ไปเที่ยวน้ำตกอะค่ะ ซึ่งเป็นน้ำตกอยู่ใก
ใกล้บ้านอยู่แล้วน้ำตกปางสีดาที่จังหวัดสระแก้วนะคะ
เห็นเห็นตาใสๆของเขาอะค่ะ มองมองลงไปมันก็เหมือนหินมากเลยนะคะ
ก็มองคือเราหาปลาอยู่แล้วนะคะมองหาปลาตัวเล็กๆก็เลยก็เลยเห็นเขาค่ะ
แล้วก็เลยหันไปเจอว่ามีปลาติดอยู่ในซอกนะคะ
ก็เลยช่วยแต่ก็พยายามค่อยๆแงะนะคะ กลัวเขาเจ็บ
ก็ไม่นึกว่าพอหลุดออกมาแล้วตัวเขาจะผอมขนาดนั้นคือแบบ
เหมือนไม่ได้กินอาหารมานานแล้วอะค่ะ แล้วก็ตรงหางเนี่ยโดนกัดไปแล้ว
ก็พอหลุดขึ้นมาได้เขาก็ก็ปล่อยไปเลยเขาก็ไป
ก็คือว่ายน้ำก็น่าจะมีชีวิตรอดค่ะ คิดว่าน่าจะรอด
เหมือนเขาจะได้ชีวิตใหม่อะค่ะเขาเหมือนดีใจมากแบบว่ายลุกไปเลยอะค่ะ
ก็เลย bye bye แล้วก็บอกว่าเออโชคดีนะอะไรเงี้ยค่ะ ดูแล้วเหมือนปลาช่อน
แต่ว่า เอ่อ ส่วนใหญ่ที่เขาเห็นนะคะ เขาก็จะมาบอกว่ามันน่าจะเป็นชื่อว่าปลากั้ง
เพราะว่าอ่ามันเป็นปลาในลำธารในโขดหินนะคะเพราะว่าเขาเขาบอกว่าไม่มีปลาช่อนอยู่ในอยู่ในลำธารแบบนั้นนะคะอยู่อยู่ในโขดหินแบบนั้น
ขอบคุณเลยค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็บอกว่า เอ่
ขอบคุณเราที่ที่ช่วยให้น้องมีชีวิตใหม่อย่างเงี้ยค่ะ เหมือนมันเหมือนรู้สึกอิ่มบุญไปด้วยอะค่ะ
ทั้งๆที่ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะ รู้สึกรู้สึกดีใจเฉยที่เขาที่เขาได้รอดชีวิตไป
แต่พอมีคนมาอวยพรเยอะๆค่ะ เรารู้สึกว่ามันอิ่มมากๆเลยค่ะ มีความสุขมากๆค่ะ
แต่ส่วนใหญ่สัตว์ป่าพวกนี้เราจะไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเขาหรอกค่ะ แต่สิ่งที่เราจะช่วยได้ก็คือ
ช่วยไม่ไม่ไปทำอะไรกับเขาหรือไม่ไปทำร้ายเขาก็พอค่ะ ค่ะ
แล้วก็อยากฝากให้มาเที่ยวน้ำตกปางสีดาที่จังหวัดสระแก้วด้วยนะคะ สวยค่ะ
มีผีเสื้อเยอะด้วยค่ะ